ค่ะอาจารย์คะทีนี้ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะต่อเนื่องจากเมื่อวันสุดสัปดาห์
ช่วงท้ายสัปดาห์ที่นายกแถลงไว้แล้วก็มันเป็นข่าวข้ามช่วงเสาร์อาทิตย์มา
ตกลงมีความคืบหน้าเรื่องของการทำเอกสารหรือจะเรียกว่าจดหมายเปิดผนึก
ถึงนักธุรกิจมหาเศรษฐีหรือว่ากลุ่มที่เป็นลำดับย่อยลงมาแล้วหรือยังคะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะคะเอาแนวคิดของท่านนายกก่อน
ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็จะเห็นว่าท่านไม่ได้พูดเฉพาะกลุ่มของผู้ที่มีฐานะ
หรือเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่เท่านั้นท่านได้พูดครอบคลุมไปถึงทุกภาคส่วน
ผู้ประกอบการขนาดเล็กไปจนถึงภาคประชาชนประชาสังคมด้วย
และแนวคิดของท่านเนี่ยก็คืออยากจะให้ทุกภาคส่วนนะคะเข้ามาร่วมกันในการกำหนดแนวทางแผนฟื้นฟู
ด้านเศรษฐกิจและสังคมด้วยนะคะไม่ใช่เศรษฐกิจอย่างเดียว
เพราะตอนนี้มันก็จะมีสิ่งที่ต้องดูแลร่วมกันในสังคมตามมาหลังจากพ้นวิกฤตนี้

แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็คือผู้ที่มีบทบาทในระบบเศรษฐกิจไทยก็คือผู้ประกอบการรายใหญ่
ไม่อยากจะใช้คำว่าแหม่มไม่อยากใช้คำว่าเศรษฐีหรืออะไรก็ดี
แต่ว่าผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยเขาก็ทำในส่วนที่เขาดูแลประชาชนไปในระดับหนึ่ง
นายกก็ชื่นชมนะคะว่าเขาก็ได้ช่วยเหลือ
อย่างที่เราเห็นปรากฏในข่าวหลายฝ่ายก็ช่วยกัน
เพียงแต่ถ้าเกิดเราทุกคนได้มานั่งคุยกันตรงนี้
ก็จะได้มาบูรณาการการช่วยเหลือที่เกิดประโยชน์สูงสุดประชาชนนะคะ
แล้วก็ไม่ซ้ำซ้อนใช่ไหมครับเพราะว่าจะมีบางกลุ่มอาจจะยังไม่ได้รับการช่วยเหลือตกหล่นอะไรแบบนี้
ถ้ารายใหญ่มานั่งคุยกันแล้วก็แบ่งกลุ่มเป้าหมายกันในการรับผิดชอบหรือว่าลักษณะของการช่วยเหลือ
อย่างที่คุณจอมขวัญลองนึกสมมุติทุกคนแจกข้าวแจกข้าวแจกข้าวหมด
ค่ะ แล้วประชาชนก็อาจจะไม่มีอาหารอื่นๆ นอกเหนือจากข้าวอย่างเงี้ยถ้าเราได้มานั่งคุยกันว่าใครจะช่วยตรงไหนอะไรอย่างไร
แต่หลักที่ท่านอยากจะให้เกิดขึ้นเนี่ยก็คืออยากจะให้รายใหญ่เนี่ยช่วยกันดูแลว่าทำยังไงให้การเลิกจ้างนะคะ
มันไม่เกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นน้อย ที่สุด เพราะ ว่ารายใหญ่เนี่ยก็คือรายที่มีการจ้างงานเยอะนะคะ อืมค่ะ
แล้วก็ลงมาถึงระดับที่เป็นผู้ประกอบการ ถ้าภาครัฐกับผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องการ วางแผนร่วมกันยังไงเนี่ยที่จะทำให้ลูกจ้างได้รับผลกระทบน้อยที่สุดตรงนี้ที่ท่านเป็นห่วงมากที่สุด
ค่ะ เอ๊ะอาจารย์คะจริงถ้าสมมติว่ากันในในวิธีปฏิบัติทั่วไปเนี่ยนะคะ
จริงนายกไม่ต้องแถลงก็ได้ว่าจะมีการออกจดหมายเปิดผนึกหรือใดๆเพราะว่าคือไม่ใช่ว่าไม่คุ้นเคยกับนักธุรกิจใหญ่นะคะ
เพราะว่าทำงานด้วยกันมาตั้ง สี่ห้า ปีก่อนเลือกตั้งแล้วก็คือคือน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วคือจริงๆสารจริงๆที่ต้องการจะส่งจากการแถลงของนายกเนี่ยคือเรื่องอะไรคะ
คงอยากจะแสดงให้เห็นว่าท่านอยากจะได้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะ ว่ามาร่วมมือกัน แล้วก็วิกฤตนี้ไม่สามารถที่จะแก้ได้โดยภาครัฐฝ่ายเดียว
เราก็ไม่ได้สามารถที่จะแก้โดยภาคเอกชนฝ่ายเดียว ไม่สามารถที่จะแก้โดยภาคของฝ่ายการเมืองอย่างเดียว คือทุกฝ่ายต้องมาร่วม
แต่พอพอไปหยิบแค่บางท่อนมาค่ะก็เลยอาจจะตีความไปผิดแต่ถ้า ดูทั้งหมดที่ท่านพูดเนี่ย อืม

เพราะว่าเป็น สื่อกลางใช่ไหมคะที่ประสานรับฟังจากประชาชนมา
รวมถึงสสจริงท่านก็ฟังอยู่นะคะ

รวมถึงของประชาชนที่เสนอเข้ามาหรือว่าร้องเรียนเข้ามา
ซึ่งมีการสรุปข้อเสนอของประชาชนปัญหาที่ประชาชนเผชิญ

ค่ะงั้นถามเพิ่มเติมค่ะคือเอางี้คือถ้าฟังจากที่นายก ใช้คำพูดเนี่ยนะคะ
คือก็จะมีการแบ่งกลุ่มชัดเจนว่าจะมีการออกจดหมายเปิดผนึกให้กับมหาเศรษฐีนะคะแล้ว
แล้วก็มีการพูดถึงในระดับของธุรกิจที่มีความย่อมแล้วก็ย่อยลงมา
แต่ทีนี้ประเด็นคือว่าพอไปพูดถึงมหาเศรษฐีเนี่ยแน่นอนคือไม่ได้บอกว่าจะขอเงินนะคะ
แต่เอาล่ะคนจะตีความอย่างไรอันนี้ส่วนหนึ่งแต่ทีนี้คำถามก็คือว่า
เมื่อพูดถึงมหาเศรษฐีแล้วลำดับความร่ำรวยแล้วเนี่ยนะคะ
คือตอนนั้นเนี่ยได้นึกไหมคะว่ามันจะมีเรื่องการเมืองเข้ามาว่า
ตระกูลของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจตระกูลของคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยจะถูกถามแบบทางการเมือง
อันนี้ได้มีการคิดก่อนที่จะมีคำแถลงของนายกออกมาไหมคะ
ว่าต้องมีคนถามแน่เลยว่าจะไปคุยกับเขาเหรอจะชวนเขามาคุยเหรอแบบนี้ค่ะ
ท่านคงอย่างตอนท้ายของคำกล่าวของท่านนะคะ
ก็บอกว่าวันนี้ไม่มีสีไม่มีฝ่าย
ก็คงจะคิดรอบครอบแล้วว่าคือทุกฝ่ายเนี่ยก็คือฝ่ายเดียวกัน

เพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้ไปแบ่งแยกว่ามีชื่อใครไม่มีชื่อใคร
แล้วจริงก็อย่างที่เรียนถ้าอ่านถ้าฟังหรืออ่านตั้งแต่ต้นจนจบ
ก็จะเห็นว่าท่านพูดส่วนนี้ท่านก็จะรับฟังส่วนนี้ท่านก็จะรับฟัง

เพราะฉะนั้นถ้ามากำหนดแผนฟื้นฟูด้วยกัน
ค่ะถ้าสมมุตินะคะเอาเอาจากตาราง
ไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือของเทศที่ทำก็แล้วแต่ลำดับ
ลำดับของคนที่มีทรัพย์สินจำนวนมากในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
คือถ้ามีการออกจดหมายจริงเนี่ย
จะไม่มีเว้นตระกูลไหนหรือไม่มีเว้นคนใดคนหนึ่งแน่ใช่ไหมคะอาจารย์
อันนี้เดี๋ยวรายละเอียดคงจะชัดเจนอีกทีหนึ่งนะคะ
เพราะว่าตัวเองยังไม่ได้แหม่มไม่ได้เข้าไปเป็นผู้
กำหนดรายชื่ออะไรตรงนี้ถ้ามีความชัดเจนเดี๋ยวคงขอเช็คก่อน

แต่ว่าอย่างที่ท่านนายกเน้นย้ำก็คือไม่มีสีไม่มีฝ่าย

เราเป็นฝ่ายประเทศไทยด้วยกันที่จะต้องช่วยกัน

แล้วจริงก็เป็นแนวทางเดียวกันกับที่เราเห็นหลายๆประเทศทำนะคะ ค่ะ
เขาก็มีตั้งกลุ่มที่ มีภาคเอกชนเข้ามา
ช่วยกันกำหนดแผนฟื้นฟูทางเศรษฐกิจทางสังคม
ค่ะ มีภาคประชาสังคมเข้ามา
ก็เป็นในลักษณะเดียวกันค่ะ